เมื่อวานนี้นะคะเป็นบรรยากาศงานเล็กๆน้อยๆเท่านั้น
แต่วันนี้ค่ะเป็นบรรยากาศของงานคอนเสิร์ต
มีศิลปินมากมายเลยค่ะที่มามอบความสุขให้
แต่ว่าจะมีใครบ้างนั้นตามขวัญมาเลยค่ะ
Just wanna look around the bend. หอมกลิ่นเหลือเกิน จะสูดเข้าไป ฉันอยากหายใจ เอาไว้ให้มันนั้นเมื่อไร ตัดใจเดินเพียงลำพัง นับวันจากนี้ไป

ก็มีครับคือมันเป็นเรื่องที่เราก็ดีใจเหมือนกัน

นานมากแล้วยี่สิบปีได้แล้วมั้ง

มันก็แบบก็ยังมีคนร้องตามได้

ยังมีคน คนเล่นกับเราอะ

เฮ้ย ไม่ต้องบอกเลยว่ามันสนุกขนาดไหน

พูดถึงงานนี้บ้างล่ะมีความแตกต่าง
จากงานเทศกาลดนตรีอื่นๆไหมที่เราไป

มันดูคอนเซ็ปต์มันแรงกว่าที่อื่น มัน
มันไม่ใช่แค่เอาวงดนตรีมาเรียงกัน

ที่ ที่
โอเคดนตรีมันอาจจะเป็นแค่ part หนึ่ง

น่าสนใจครับเร็วนี้คงจะมีอะไร

ฝากบอกแฟนๆหน่อยค่ะที่เขามีโอกาสมาร่วมงาน
แล้วก็แฟนที่ไม่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะคะ

แล้วคิดว่าปีหน้าน่าจะถึงจุดพีค

ในช่วงไม่น่าเชื่อว่าอากาศหนาวมากเลยอะตอนเนี้ย
ครับผม หนาวไหม ลืมลืมฉันลืมไปก่อนได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันรอยัง
ขอลองดูไหม รู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน จะได้หลงรักฉันไหมอีกครั้ง ตอนนี้
สาวหลายคนอาจจะอิจฉาดิฉันนะคะ

มาพูดคุยกับคนนี้กันสักหน่อยคุณฮิวโก้ค่ะวันนี้

เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ได้ข่าวว่างานแน่น

ที่นี่มีอะไรจะเตรียมมาฝากแฟนๆบ้าง

อันนี้ก็คือสิ่งที่ปกติเสาร์อาทิตย์ก็

ที่จะได้มาเจอเพื่อน

เลยก็ถือว่าเป็นการเที่ยวและทำงานในเวลาเดียวกันนะครับ

ก็น่าจะเป็นในพื้นที่ครับที่เขาจัด

แล้วก็ใน รูปแบบงาน
ที่ดู ดูมีอะไรที่มากกว่าเทศกาลดนตรี ทั่วไปบรรยากาศ

ในงานวันนี้ค่ะเราจะเห็นยิปซีเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะพี่

ที่มันไม่ใช่แบบว่ามอมเมาจนเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับ
ผมว่าถ้าเราคุยกันแชร์กันเนี่ย
เราจะได้รู้ว่าแต่ละเดือนเราจะมีเทศกาลแบบแบบนี้
ใครจัดก็ได้แต่ว่าเดือนหนึ่งคุณไม่ชนกัน
แล้วมันจะทำให้เมืองไทยมันน่าท่องเที่ยวอะครับ จะได้ช่วยกัน
เมื่อฉันได้ใกล้เธอขอสูดขอดม จะบ่มเอาไว้ หอมกลิ่นหัวใจ เมื่อฉันได้ใกล้เธอ

เป็นงานที่รวมเอาดนตรีศิลปะอาหาร

ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยค่ะ
ส่วนตัวขวัญนะคะตอนนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว

หากมีโอกาสไปงานเทศกาลดนตรีแบบนี้